แสนแสบนี่นอกจากเป็นชื่อของคลองแล้วเป็นพฤติกรรมของคนด้วย
แสบขนาดไหนฮะตอนนี้กำลังตามล่าอยู่หนุ่มคนนึง
เอายาบ้ามาฝากที่โรงพยาบาลสนามจะให้ผู้ป่วยติดโควิด
ซ่อนมากับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ

คนก่อเหตุมาแบบนี้แล้วถือมาเรียบร้อยเลยฮะ
ถือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาห้าห่อก็มาฝากไว้
นี่ตามมาตรฐานมาตรฐานคือญาติเราอยู่ข้างในเพื่อนเราอยู่ข้างใน
เราอยากให้เขาได้อะไรก็ข้างในโทรสั่งมาข้างนอก
ข้างนอกก็เอาไปฝากตามกระบวนการแต่หลังจากนั้น
พอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วห้าห่อสี่ห่อยังปิดผนึกสนิทแน่น
มีหนึ่งในสี่เฮ้ยมันแกะแล้วนี่หว่า

ไม่ได้แกะกินด้วยฮะข้างในยังเต็มแบบเป็นแผ่นเต็มเลย
พอลื้อดูข้างในนอกจากบะหมี่กึ่งมีเครื่องปรุงพร้อม
มันมีหลอดส้มๆด้วยยาบ้าเอายาบ้าซ่อนมากับบะหมี่กึ่งฮะ
ในห้าสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบเจอยาบ้าซะก่อน
ก่อนที่จะไปถึงมือนายจารุกิจและตกลงจารุกิจคือใคร
จารุกิจคือคนที่เขาจ่าหน้าซองให้รอรับบะหมี่กึ่งห้าห่อนี้
ดังนั้นจารุกิจจะโดนสอบปากคำด้วยนะ
เบื้องต้นจะโดนสอบด้วยแต่ไอ้หนุ่มคนเมื่อสักครู่นี้
อายุประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้า ปีขี่มอเตอร์ไซค์มาที่โรงพยาบาลสนาม
ก็คือวิทยาลัยสงฆ์นครน่านนี่คือจังหวัดน่านนะ
พอมาถึงฝากให้อาจารย์ลูกจิตวางของปุ๊บบิดมอเตอร์ไซค์ไปเลย
ทำไมรวดเร็วขนาดนี้เหมือนมาส่งของแล้วรีบหนีไปฮะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกค่อนข้างชัดจำได้ว่าไอ้หนุ่มคนนี้

เขาได้ผ่านหูมาแล้วเข้าไปที่คางมันเฮ้ยสักอะไรแบบนั้นเหรอ
ใช่รอยสักเต็มหน้าไปหมดเลย
ดังนั้นเดี๋ยวจะมีการขยายผลตามล่าหนุ่มส่งยาบ้ารายนี้ต่อไปครับ